ช่วงนี้ต้องเตือนนะเด็กอย่าไปเล่นน้ำกันนะครับ
น้ำมันเยอะและอาจจะเกิดเหตุเด็กจมน้ำจมท่าได้นะครับ
น้องวัย สิบสามถึงสิบหก ชวนกันไปเล่นน้ำครับ
แถววัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง
ตอนแรกน้องบอกก็อยู่ท่าน้ำกันนี่แหละแล้วก็คิดสนุกฮะพวกเรากระโดดน้ำ
พยายามจะดึงเข้าฝั่งแต่อีกคนว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งปรากฏว่าไหว้หนีออกไปจากฝั่งอีกคุณ
ทีนี้จะดึงกันไม่ได้ก็ต้องเอาตัวรอดนะฮะ ขึ้นมาได้แล้ว วิ่งขึ้นมาได้แล้ว เขากลับบ้านหมดแล้ว เราเลิกเล่นน้ำกันแล้ว ไปขึ้นมากลับบ้านกัน นี่ฮะ
คุณผู้ชมฮะทั้งเพื่อนทั้งญาติญาติได้แต่พยายามที่จะจุดทูบ

ตำรวจสพเกรดชายโยได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีเหตุเด็กจมน้ำเจ้าพระยา
หายไปบริเวณหน้าวัดชายโยที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

ประดาน้ำสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ประดาน้ำมูลที่ร่วมกระตันยู

พบเด็กชายเวิร์นเด็กชายมอสเด็กชายบอส
แล้วก็เด็กชายอามรวมถึงเด็กชายนาย
อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีนักเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย
คือกลุ่มนี้รอดปลอดภัยขึ้นฝั่งได้นะครับ
โดยเด็กชายเวิร์นเล่าให้ฟังบอกว่าหลังเลิกเรียน
ก็ชักชวนกันมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะฮะ
ก่อนที่บอสและบิ๊กคุณอายุน้อยสุดคือ สิบสาม ปี
จมน้ำลงไปจากนั้นนะครับ
มอสได้ไหว้ลงไปช่วยบอสช่วยบอสขึ้นมาได้หนึ่งคน
ส่วนบิ๊กถามว่ามีคนไหว้ลงไปช่วยไหม
มีนะคุณนะเพื่อนรุ่นพี่กระโดดไหว้ลงไปช่วยเหมือนกัน
แต่บิ๊กเนี่ยว่ายน้ำไม่แข็งและทีนี้ตอนกำลังลากตัวจะเข้าฝั่ง
ปรากฏว่าบิ๊กเขาเหมือนตะเกียกตะกาย
แล้วเขาไหว้ไปอีกด้านหนึ่งคุณไหว้ออกจากฝั่ง

ส่วนคนลงไปช่วยก็พยายามจะดึงเข้าฝั่ง
ดึงกันไปดึงกันมาดึงไม่ไหว
เพราะไม่งั้นคนไปช่วยอาจจะจมไปด้วย
คนไปช่วยก็เลยต้องทิ้งทิ้งบิ๊กก่อน
แล้วก็ไหว้มาเกาะข้างฝั่งสุดท้ายบิ๊กจมน้ำหายไปนะครับ
ส่วนทางด้านของปู่ของบิ๊ก
ก็คือคุณปู่วีระศรีทัพทิมเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าบิ๊กคือเลี้ยงมาแต่เกิด

แต่วันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเด็กมาเล่นน้ำกัน
รู้อีกทีว่าบิ๊กจมน้ำเจ้าพระยาหายไปแล้ว

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหาร่างของนายบิ๊ก
น้องบิ๊กนะยังไม่เป็นนายนะยังเด็กชายอยู่เลยคุณ
ร่างของเด็กชายบิ๊กนานหลายชั่วโมง
แต่ว่ากระแสน้ำก็เชี่ยวแล้วก็แรง
ก็ถอนกำลังกันไปในช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่ม
เช้าวันนี้มีปฏิบัติการกันต่อ
วางแผนในการค้นหาร่างของบิ๊กกันต่อนะครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าน้ำยังแรงอยู่เลยคุณ